ที่จังหวัดสงขลามันไม่เป็นอย่างนั้นค่ะคุณผู้ชม
เหตุการณ์ที่เด็กชายอายุเก้าขวบปั่นจักรยานไปซื้อขนมที่ร้านค้า
ห่างจากบ้านเพียงเก้าสิบเมตรแล้วน้องหายตัวไปเลยค่ะ
คนก็ตามหากันนะคะผู้ใช้เฟซบุ๊คชื่อว่าแอนน้ำฝน
โพสต์ข้อความนะคะในเฟซบุ๊คที่เราเห็นนี่แหละค่ะ
บอกช่วยตามหาเด็กหายด้วยหายไปตอนประมาณสี่โมงเย็นของวันที่สิบสอง
กันยายนแถวบ้านพิกัดเขาพระอำเภอรัฐภูมิจังหวัดสงขลา
แล้วก็บอกลักษณะของน้องสวมเสื้อสีอะไรกางเกงสีอะไรนะคะ
แล้วบอกว่าน้องเนี่ยขี่จักรยานออกไปซื้อขนมแถวบ้านคนเดียว
แต่เอกใจว่าน้องไปนานก็เลยออกไปดูเจอแต่จักรยานกับเงินตกอยู่ตรงถนน
ปากทางเข้าบ้านน้องหายไปไหนก็ไม่รู้นะคะ
น้องต้นอายุเก้าขวบค่ะเป็นเด็กที่พัฒนาการช้านะคะ
รูปร่างของน้องจะเหมือนกับเด็กอายุสี่ถึงห้าขวบ
ร้านค้าที่น้องไปเนี่ยก็ห่างจากบ้านประมาณเก้าสิบเมตร
เส้นทางจากร้านค้าไปบ้านไม่ค่อยมีคนค่อนข้างเปลี่ยวค่ะ
แล้วก็ไม่มีกล้องวงจรปิดด้วยโอ้โหตกอกตกใจกันนะคะ
หลายคนที่เข้ามาติดตามการหายตัวไปของน้องเนี่ย
ก็ให้กำลังใจขอให้เจอน้องเร็ว
ล่าสุดเมื่อช่วงเช้าวันนี้ค่ะพบตัวน้องแล้วนะคะ
แต่ว่าเป็นข่าวเศร้าคุณนัทพงศ์ ที่เจอเนี่ยเป็นร่างที่ไร้วิญญาณค่ะ
ญาติและชาวบ้านช่วยกันตามหาน้องต้นอีกครั้งหนึ่ง
แล้วไปเจอกางเกงขาสั้นสีน้ำเงินแถบขาวของน้องนี่แหละเนี่ยค่ะ
ตกอยู่ริมสระน้ำในสวนผลไม้ของชาวบ้าน
คือคาดกันว่าน้องเนี่ยอาจจะลงไปเล่นน้ำในสระแล้วจมหายไป
เขาก็เลยช่วยกันลงไปงมหาแล้วก็เจอจริงค่ะ
น้องจมน้ำเสียชีวิตอยู่ในสระจริงนะคะ
คาดว่าขณะที่ปั่นจักรยานออกไปซื้อขนม
แวะลงไปเล่นน้ำในสระคนเดียว
แต่ว่าว่ายน้ำไม่เป็นก็เลยจมน้ำเสียชีวิต
ตอนนี้ญาติก็รับศพกลับไปบำเพ็ญกุศลนะคะ
ขณะที่พี่สาวก็โพสต์เฟซบุ๊กแจ้งข่าวนะคะ
เพราะว่าคนก็เอาใจช่วยนะคะช่วยในการตามหา
พี่สาวโพสต์เศร้าเลยค่ะบอกว่าตอนนี้เจอน้องแล้วนะคะ
แต่น้องไม่อยู่กับแอนแล้วสั่นไปหมดทำอะไรไม่ถูกแล้ว
ขอขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงค่ะ
นี่แหละค่ะในโลกออนไลน์ก็เข้ามาแสดงความเสียใจ
แล้วก็ให้กำลังใจกับครอบครัวเป็นจำนวนมากค่ะ
ก็ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ